คลิปหนึ่งอันนี้มีคนที่เขาถ่ายมา
แล้วก็ลงสังคมออนไลน์ไว้เหมือนกัน
อันนี้ไม่เบียดไม่แซงไม่แทรก

ปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาคลาสสิกของสังคมไทย
คือตอนเช้าการจราจรหน้าโรงเรียน
เลนส์นี้เขาจะตรงไปเนี่ยเขาไปไม่ได้
เพราะที่อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยเป็นแพร่เลยเลี้ยวเข้าโรงเรียน

ก็รู้สึกคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ

องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
จัดรถให้บริการประชาชน

ความเสียหายจากไต้ฝุ่นมังคุดแล้ว
เขาก็เลี้ยวกันหมดอะ

หมดโถ จนคนที่เขาอยู่ใน

ธรรมวัลนะฮะได้โพสต์เอาไว้

คือ เชื่อ

ตกขบวน ถ้า

นะฮะเจ้าของคลิปบอกว่าขับ

เข้าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีรถเลี้ย

สามารถไปต่อได้นะครับเขา
ก็ต้องตัดสินใจฝ่าไป ฝ่าไป

เองผิดหรือเปล่า ทั้งที่

วิจารณ์เยอะกลุ่มงานจราจร
ของตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

เพื่อป้องกันการขับ

คุณค่อยเลี้ยวขวานะฮะ